คุณผู้ชมฮะหมอปลาเนี่ยบุกวัดอีกแล้ว

ตอนนี้ นี่เขาจะพยายามกวาดล้างพระนอกรีดต่างๆ
ใช่ฮะบุกวัดอีกแล้วดังได้รับแจ้งว่าพระรูปหนึ่ง
อยู่ร่วมกุฏิกับสาวสอง

นี่ฮะแล้วก็เจอจริง
สาวสองอยู่ในกุฏิเดียวกับพระ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีบุกเข้าไปที่วัดแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดนครปฐมนะครับหลังจากมีเรื่องร้องเรียน
เห็นพระรูปหนึ่งอยู่ในกุฏิกับสาวประเภทสอง
หมอปลาพร้อมทนายความจึงเข้าไปพิสูจน์ฮะ
เข้าไปถึงกุฏิพระรูปนี้ชื่อว่าพระวิถีเทวสาโรหรือว่าพระแจ๊ค
ก็ไปเจอจริงนะเพราะว่ามีสาวสองมาเปิดประตูออกมาเลย
แล้วก็พระแจ๊คชี้แจงเบื้องต้นบอกว่าก็อยู่ร่วมห้องกันจริง
แต่ไม่ได้มีการเสพเมถุนอะไรกันทั้งสิ้น
ด้านสาวสองซึ่งเมื่อเจอกับหมอปลาก็ไม่ได้ตกใจอะไรเหมือนกัน
แล้วอธิบายกับหมอปลาบอกว่าเธอกับพระแจ๊คเนี่ย
นับถือเป็นพี่น้องกันไม่ได้มีอะไรกันจริงนะฮะ

เขาบอกว่า ตัวเราเองมีการเข้ามาเหมือนกับเสพเมถุนกับทางพระ
เสพเมถุนตรวจตรวจปัสสาวะก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เสพเมถุนก็คือ เรายืนยันว่าเราเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ประมาณยังไงอะคะคือ มีเพศสัมพันธ์ อุ้ยถ้าเกิดมีเพศสัมพันธ์คงคงคงไม่
ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าหนูก็คือหนูเจ็ดวันหนูก็ทำงานเจ็ดวันนะคะ แล้วทำงานก็เจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าเริ่ม
โดยสาวสองคนนี้เธออ้างว่าเธอเข้ามาในกุฏิ
เพราะว่าจะเข้ามาดูแลหนูแกสบี้ที่เธอเอามาฝากไว้ที่กุฏิหลวงพี่แจ๊ค

ส่วนพระแจ๊คเองก็อ้างว่าสาวประเภทสองคนนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันจริง
เขาเข้าออกกุฏิมานานเป็นปีแล้วมาคอยดูแลปัดกวาดเช็ดถูกุฏิให้
ทำแบบนี้มาถึงเจ็ดปีแล้วก็ยืนยันนะครับ
ว่าพระแจ๊คเองบอกว่าไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับ
หากสำนักงานพระพุทธศาสนาจะเข้ามาตรวจสอบ
ก็เข้ามาตรวจสอบได้เลยพร้อมจะชี้แจงให้ฟังนะฮะ
อาตมาจะไปทำได้ไงมันเป็นปราชิกโยม
แล้วพี่รู้ไหมว่าพฤติกรรมของมัน พอมันเกิดข้อครหาแบบนี้ค่ะ
ไม่ต้องห่วงก็โยมเขามาปกติของเขา เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแหละเขาไม่ได้เป็นเขาก็เป็นญาติเขาก็มาเป็นโยมอุปถากเขาเป็นโยมบวชให้อาตมาด้วย เขาเป็นอะไรกับเรา
หลวงพี่แล้วเห็นมีบางคนบอกว่าเขาเคยค้างคืนด้วยอะครับ
เขาจะมาค้างคืนได้ไงที่มันมันที่วัด เขาจะมาค้างคืนได้ไง โยมไม่มีหรอก
ถามหัวหน้ากุฏิได้ก็จะมาค้างคืนได้ไง เออนะครับ
ทีนี้ครับก็ต้องดูแหละฮะว่าจะผิดอะไรหรือเปล่านะฮะแล้วก็ทีนี้ทางหมอปลาเองแล้วก็นักข่าวเนี่ยก็ไปถามพระอีกรูปหนึ่งนะครับ
ก็คือพระวิถีอ๋อก็คือพระแจ็คนี่แหละนะฮะพระแจ็คเนี่ยก็บอกว่าสาวสองคนนี้นอกจากมาดูแลทำความสะอาดแล้ว
มาดูแลอาการป่วยของพระแจ๊คด้วยซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับสาวสองเนี่ย เพราะว่าอาการป่วยของพระแจ๊คก็คือป่วยเป็นเบาหวาน
ใช่เขาต้องฉีดยาพวกฉีดอินซูลินไงแล้วห้องพักห้องพักอะไรก็ต้องสะอาดแล้วทีนี้หมอปลาก็เลยสอบถามพระผู้ใหญ่ในวัด
แล้วก็ยืนยันนะพระผู้ใหญ่ยืนยันว่าพระแจ๊คเนี่ยเขาไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรไม่เหมาะสมเหมือนกับที่ชาวบ้านเขาร้องหรอก
แม้ว่าสาวประเภทสองเนี่ยคืออย่างที่เห็นมันเป็นแค่เพศสภาพแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นผู้ชายแต่คุณผู้ชมดูสิคือลักษณะเขาก็มีหน้าอกหน้าใจอะไรแบบนี้
ไม่แต่ถ้าตามหลักความเป็นจริงเขาก็คือผู้ชายเออ ถ้าจะเอาเอาผิดเอาไงนะ เอออันนี้ หลักการมันเป็นยังไงนะอ๋อ ใช่ อืมก็ นั่นน่ะสิแต่คือชาวบ้านเขามองถึงความเหมาะสมไงว่าเพศสภาพที่แท้จริงเป็นผู้ชายก็จริง แต่ด้วยลักษณะทางกายภาพตอนนี้น่ะ ใช่แล้วเขาก็นำเสนอตัวเองว่าเขาเป็นผู้หญิงดังนั้นเวลาดูปุ๊บเนี่ยมันไม่เหมาะสมมันไม่งามหรือเปล่า อ๋อ เป็นผู้หญิง อ๋อ อ๋อ เออก็อยากให้ทางสำนักพุทธเนี่ยเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งเนาะถึงเรื่อง ของความบริสุทธิ์ใจหรือว่าเป็นญาติอืม